คุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศไปดูเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อกันหน่อยค่ะ
เพราะว่ามีคนดวงดีเขาถูกรางวัลไปหลักล้านเลย
เขาก็เลยนำรูปปั้นช้างขนาดเท่าช้างจริงเนี่ย
เอาไปถวายไว้ที่สารต้นโพริมถนน
แล้วปรากฏว่ามีคนได้ยินเสียงเหมือนช้างร้อง
ไปดูซิว่าเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมดูบรรยากาศแล้วเป็นไง
ขนลุกเหมือนกันนะ วางแวงเหมือนกันนะ นั่นดิ
เมื่อเวลาตีสองของคืนวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ผู้สื่อข่าวของเราเข้าไปเลยค่ะ
ไปพิสูจน์หาความจริงที่สารต้นโพริมถนน
ที่บ้านโคกสว่างตำบลย่านรี
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจินบุรี

ชาวบ้านได้ยินเสียงช้างร้องที่บริเวณตรงศาลต้นโพตรงเนี้ย
หลังจากที่มีคนนำรูปปั้นช้างคู่ขนาดเท่าตัวจริง

มีคนบอกว่าได้รับคำแนะนำจากร่างทรงคนดัง
ให้ย้ายจากจุดเดิมที่เป็นที่ทิ้งสารเก่าประหลักหักพัง
มาสร้างใหม่ที่ห่างจากที่เดิมยี่สิบเมตร
มีการนำพระพุทธรูปและเทวรูปมาตั้งไว้
เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
แล้วต่อมาก็มีเสียงล่ำลือกันมาว่า

มีคนได้ยินเสียงช้างร้องที่บริเวณศาลต้นโพย่าจันทร์
ซึ่งเป็นที่โอ้โหพูดถึงกันในวงกว้างขวางเลย
แต่บางรายบอกว่าเป็นการกุข่าวขึ้นมาหรือเปล่า
หรือไม่ก็คุณคิดไปเองหรือเปล่าเพอร์เจอร์หรือเปล่า
ช้างที่ไหนจะมาร้องแถวนี้
นอกจากว่าจะมีช้างป่าเนี่ยลงมาหาพืชกินพืชไร่
ผลทางการเกษตรของชาวบ้านเท่านั้นแหละ

ชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียงตรงนั้นเขาบอกว่า
เคยได้ยินข่าวที่พูดกันมาจริงนะ

กรณีที่มีคนดวงดีถูกรางวัลใหญ่
แล้วนำรูปปั้นช้างสองตัวมาถวายแก้บน
แล้วมักจะมีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้น
บอกว่าจะได้ยินเสียงช้างร้องแถวบริเวณศาลตลอดเลย
ซึ่งชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ไม่เคยอะไม่เคยได้ยินเสียงช้างอะไรเลย
แต่เขาไม่ได้ลบหลู่นะแต่ไม่เคยจริง
ไหนเล่ากันมายังไงไม่เห็นเคยได้ยินเลย

แต่เมื่อหลายปีที่ผ่านมา
ก็มีคนนำสารพระภูมิมาทิ้งไว้ที่บริเวณตรงนี้ด้วยนะ
แต่เขาบอกว่าก็ไม่ได้พบสิ่งลี้ลับอะไรอย่างที่มีคนพูดถึง
แต่หลายคนเขาก็ยังมีความเชื่อค่ะว่าที่ศาลแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์
เพราะที่ผ่านมามีคนมาขอโชคขอลาบกันบ่อยมาขอกันตลอดแหละ
ขณะที่แหล่งข่าวของเราเองก็บอกว่ามีบุคคลบางกลุ่ม
ที่พยายามจะสร้างกระแสอยากดังก็มี
ถึงขนาดบอกว่าจะมีการสร้างเรื่องนะโดยให้คนแต่งชุดเป็นกุมารยืนอยู่ริมถนน
แล้วก็ให้คนขับรถผ่านถ่ายภาพติดเพื่อจะนำเสนอเรื่องราวที่น่าขนลุกให้มันเป็นที่พูดถึงให้มันฮือฮา
แต่ยังไม่มีใครกล้าทำเพราะช่วงนั้นเขาบอกว่ามีนักข่าวเข้ามาทำข่าวเรื่องนี้หลายสำนัก
กลัวว่าจะถูกจับได้ว่าจะเป็นการโกหกหลอกลวงเออจริงมันก็มีหลายกระแสว่ากันแบบนี้ละกัน
เพราะว่าเรื่องของความเชื่อเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันไม่สามารถพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ถูกไหมคุณผู้ชม
แล้วความเชื่อกับคนไทยมันก็เป็นของคู่กันเอาจริงนะไม่เชื่อแต่ไม่ต้องลบหลู่ดีที่สุด